มาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับคู่รักคู่นี้นะคะ
ค่ะ ต้องบอกว่าความหวานของเขาเนี่ยโอ้โหมันจี๊ดจ๊าดจริงๆค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะเพิ่งฉลองครบรอบคบกันเจ็ดปี
โอ้ จริง งานนี้นะคะศรีริต้ามาในลุคสวยฉ่ำมากจริงอะสวยมากอะคุณแม่ลูกหนึ่ง แป๊บเดียวนะ

แล้วสวดทรงองค์เอวมันเป๊ะปังทุกองศาจริงนะคะจนแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นหุ่นของคุณแม่ลูกหนึ่ง
คุณลิต้าเขาไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเราโฟกัสอย่างเดียวเลย
เราก็แบบว่าเออคุณผู้ชมก่อนที่สดร้อนเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยค่ะ
คุณพ่อกรก็ขอหอบฮิ้วครอบครัวไปสวีทกันต่อที่ประเทศญี่ปุ่น
คุณศรีริต้าเปิดใจกับเราค่ะว่าทุกวันนี้มีความสุขแทบจะทุกนาทีที่ได้อยู่ด้วยกัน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

ถ้าเกิดเขาจะมาเกิดกับเราก็
ถือว่าเป็นบุญของเรา คู่นี้หวานจังเลยอะค่ะ ก็หวานแบบนี้ตลอดอยู่แล้ว เขาเป็นคนน่ารักอะค่ะเขาเป็นคนน่ารักมาก คือจริงๆอะถ้า

เข้าใจเวลาเราสัมภาษณ์นะคะเขาก็จะแบบชมกันไปชมกันมา

เพราะว่าในใจก็นั่งสวดมนต์อยู่นะคะว่าวันใดจะถูกเลข

สามีที่เลิศแต่ไม่ต้องซูมเยอะนะคะนี่เริ่มกลัวตัวเองแล้วค่ะ
อยากได้สามีดีแบบคุณกร

ฝันดีฝันดีเดี๋ยวฝันร้ายอย่างนี้เหรอ?